วันครูนะฮะสารพัดงูโผล่วันครูมากันโดยไม่ได้นัดหมายฮะ
หลายพิกัดด้วยกันจันทบุรีก่อนไหม
จันทบุรีเจอจงอางใหญ่ขนาดไหน เออตัวมันอ้วนมากอะ โอ้โห
ขนาดช่องว่างในห้องเครื่องออกไม่ได้กว่าจะสามารถเอาออกมาได้
ทะเบียนกไก่ททหาร แปดห้าศูนย์เก้า จันทบุรี อยู่เลขที่ หกทับหนึ่ง ซอย สิบสาม ตำบลตะเคียนทองอำเภอ
เขาคิชกูธจังหวัดจันทบุรีเจ้าของบ้านรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
อสรพิษวิทยารวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกตัญญูจันทบุรีให้มาดูงูหน่อย
ตอนเจ้าหน้าที่มาเนี่ยไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนจากนั้นก็มุดดูใต้ท้องไม่เจอ
ไปเจอที่ห้องเครื่องพอเจอที่ห้องเครื่องค่อยแงะมันออกมา
สรีระมันเท่าไหร่ สาม เมตรกว่า สามร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร สาม เมตรกับอีก สิบเจ็ด เซนติเมตร โอ้โห

มาละเอียดเลยฮะและตัวไม่ธรรมดาจริงตัวมันอวบอ้วนมากนะครับ
ชาวบ้านเขาก็เลยมาดูพอมาดูอ้าวจับได้เหรอโอเคไปเถอะ

สนใจทะเบียนรถกับหมายเลขบ้าน

ทะเบียนรถคืออะไรนะกไก่ท้อทหารแปด
ส่วนบ้านเลขที่คือหกทับหนึ่งซอยสิบสาม

เหรอฮะเฮ้ยมันเป๊ะเลยเห็นไหมมันเป๊ะเลยจริงๆ
ขยับต่อแต่ยังอยู่ที่งูจงอาง
นี่คือจันทบุรีขยับไปที่นครศรีธรรมราช

กว่าคันที่มันมุดใต้รถเพราะว่ามันไปอยู่ใต้กองไม้

จะผลีผลามเข้าไปจะไปเปิดกองมงกองไม้
กลัวมันจะฉกเอากว่าจะสามารถเอาเจ้าจงอางตัวนี้ออกมาได้

พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอามือกางแขนมาต่อต่อต่อต่อกัน

ความยาวของเจ้างูตัวนี้มันยาวกว่าพี่กู้ภัยกลางแขนสามคน
เพราะมันยาวประมาณสี่เมตรเศษครับ
นี่คืองูจงอางโผล่มาวันครูพอดิบพอดีนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

บ้านเลขที่สิบสี่หมู่สอง
เป็นบ้านของคุณลุงสวัยอายุหกสิบหกปี
พี่กู้ภัยเขาตอนแรกสายวัดไม่มี

คนเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าเจ้าหนี้สี่เมตรเศษครับ

อยู่กลางถนนแบบนี้งานง่ายของกู้ภัยเลยจ้า

ยาวเท่าไหร่ก๊อฟดูนะกะด้วยสายตา
น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสี่เมตรอะนะ สี่เมตรสี่

คุณคิดว่าดิฉันหนักร้อยกิโลไหมคะ

งูเหลือมตัวนี้มันไปในหมู่บ้านอมริน
ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
แล้วจะบอกว่างานนี้ต้องขอบคุณหมานะคะ

รับรองว่าสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ในหมู่บ้านอมริน
เกลี้ยงอย่างเช่นตัวนี้เป็นต้น
เดี๋ยวจะมีน้องแมวอีกอีกหลากหลายสารพัดสัตว์เลี้ยงเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วมันไม่สามารถจู่โจมไปถึงสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านได้

ชาวบ้านบอกว่าอืมก็อย่าพลาดเลย
อะไรคะอย่าพลาดที่จะส่องทะเบียนรถกู้ภัยนะคะ

งูจ๊ะเอ๋อัตะแก่

ยิ้มด้วยนี่อะไรทำไมจางสักขนาดนี้ล่ะคะ

ไปตรวจสภาพรถแล้วก็เปลี่ยนป้ายไหมคะ

เกมเดี๋ยวจะยุติศึกให้ได้วันนี้เลย
ดแปดเจ็ดหนึ่งค่ะแต่ทำไมปุ้ยมองเห็นเป็นหกหกเจ็ดหนึ่งก็ไม่รู้
เห็นไหม นั่นไงคุณก็ตาลายเห็นเป็นหกตลอดเลยนะ
เห็นเป็นหกเหมือนกันจบได้มีงูอื่นอีกไหมอะ
มีมีเหรอคะของผมงูสิงอันนี้ก็จับไม่ยากเพราะมันแกล้งตาย
แกล้งตายอยู่ในกล่องให้ให้เสมือนว่าเออฉันรอดแล้วฉันแกล้งตาย
ไปดูหน่อยสิมันอยู่ในกล่องคุณผู้ชมงูสิงแกล้งตายกู้ภัยก็มา
คือเจ้าของบ้านเขาไปเห็นก่อนนะอยู่ที่นครศรีธรรมราชอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบห้าทับสองครับ
หมู่ที่เก้าตำบลทุ่งปรังอำเภอศรีชนกู้ภัยใต้เต็กตึงศรีชนเขาก็ไป
พร้อมกับอุปกรณ์ไหนไหนนี่ไงเจ้าของบ้านบอกนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ขดอยู่เฉยอยู่ในกล่องแต่สุดท้ายพอมันโดนบ่วงคล้องคอไป
มันก็ดิ้นแก๊กแต่มันก็ไม่รอดแล้วนะฮะ
กู้ภัยจับได้แต่โดยดีนะครับ
นะฮะสุดท้ายเนี่ยแหมทำทีเป็นแกล้งตาย
งูสิงทำทีแกล้งตายได้ด้วย

ใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ป่าต่อไปอีกที
บ้านเลขที่เก้าสิบห้าทับสองนะครับ